แต่ข่าวจะเล่านี่ไม่ได้เกี่ยวกับหวยที่จะออก
ลอตเตอรี่สามสิบล้านที่กาญจนบุรีค่ะ
ประเด็นระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนนะคะ

ครูปรีชาเข้าไปฟ้องแพ่งเอาไว้
หมวดจรูนนะคะเป็นเรื่องของละเมิด
ทีนี้เนี่ยวันนี้สารแพ่งท่านบอกว่าจำหน่ายคดีไปก่อน
เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางทนายตั้ม
หรือว่าทนายสิทธาเข้าไปยื่นเรื่องต่อสารบอกว่า

เพราะว่ามันมีคดีอาญาที่มันเกี่ยวเนื่องกับคดีแพ่ง
ก็ควรจะรอคดีอาญาก่อนไหม
วันนี้ศาลท่านก็เลยจำหน่ายคดีแพ่งไปก่อนนะคะ

ในคดีที่ครูปรีชายื่นฟ้องแพ่ง
ก็คือเป็นกรณีละเมิดลาบมิควรได้นะคะ

สารท่านก็นัดสืบพยาน

ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม

ยื่นคำร้องต่อสารเอาไว้
อยากจะให้จำหน่ายคดีแพ่งไปก่อน
เพื่อรอผลคดีอาญาก่อน
เพราะว่าครูปีชาเขาฟ้องหมวดจรูนคดีอาญาด้วย
ก็คือข้อหายักยอกทรัพย์และรับของโจร
ซึ่งมันก็เป็นคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา

ซึ่งวันนี้ทั้งสองฝ่ายพร้อมด้วยทนายความก็ไปศาลนะคะ
เข้าไปในห้องพิจารณาคดีอยู่สักชั่วโมงหนึ่ง
ครูปรีชาพร้อมทนายความก็ออกมาบอกว่า
สารท่านได้มีคำสั่งจำหน่ายคดีแพ่ง
เพื่อรอฟังผลพิจารณาในคดีอายากร
ก็นัดให้มารายงานความคืบหน้าในส่วนของคดีอาญา สิบสอง กันยายนนี้

ซึ่งในคดีอาญาเองเนี่ยสารได้นัดไต่สวนมูลฟ้อง สี่ มิถุนายนนี้ค่ะ
คดีอาญานี่ก็มีทั้งหมวดจรูนฟ้องครูปรีชากับครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนฟ้องศาลตรงทั้งคู่เนี่ยมีทั้งสองคดี

สารยังไม่ได้ประทับรับฟ้องคดีไหนนะครับ
แต่คดีแพ่งเนี่ยเป็นคดีที่ครูปีชาฟ้องกรณีที่หมวดจรูนเอาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของ เขาไปสามสิบล้านบาท ไปขึ้นเงิน
ใช่ค่ะฟ้องตั้งแต่แรกอันนี้เป็นคดีแรกเริ่มต้นเลยค่ะ
ครูปรีชาบอกว่าก็ไม่กังวลอะไรนะคะที่สารท่านมีคำสั่งจำหน่ายคดีแพ่งเพื่อรอผลการพิจารณาคดีอาญา
ก็ย้ำว่ายังคงเชื่อมั่นในข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน
ก็ให้ทนายความยื่นฟ้องหมวดจรูนทนายตั้มในความผิดร่วมกันฟ้องเท็จในกระบวนการยุติธรรมด้วยนะคะหลัง
จากที่ทั้งสองคนนั้นได้ยื่นฟ้องต่อสารว่าครูปรีชาเจ๊บ้าบินหรือนางรัตนาพรสุภาทิพย์
เจ๊พัดหรือนางพัชริดาพรมตาร่วมกันให้การเท็จต่อสาร
ในการไต่สวนฉุกเฉินอายัดเงินลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทในบัญชีของหมวดจรูน
ฟังเสียงครูปรีชาดูหน่อยค่ะ
วันนี้ศาลก็ให้จำหน่ายคดี คดีแพ่งนะเพื่อรอคดีอาญา นัดไต่สวนมูลฟ้องวันที่สี่มิถุนายนนะครับ
ไม่หนักใจครับ เพราะว่าข้อเท็จจริงเรามีอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็พร้อมในการเข้ากระบวนการยุติธรรม แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
หลังวันที่สี่มิถุนาก็คงจะได้ทราบนะว่าไต่สวนมูลฟ้องจะเป็นยังไงบ้างครับ
แต่วันนี้มีเรื่องจะแจ้งนักข่าวนิดนึงนะครับ
มาวันนี้ก็จะมีทนายนะครับ มาดำเนินการ ฟ้อง ร้อยตำรวจโทจรูญ กับทนายสิทธานะครับ
ในการร่วมกันฟ้องเท็จในกระบวนการยุติธรรม อันนี้คือสำเนาฟ้องครับ
ทีนี้มาดูฝากฝั่งของหมวดจรูนกับทนายตั้มหรือทนายสิทธากันบ้างนะคะ
ก็ออกมาบอกว่าสารท่านเห็นพ้องตามคำร้องของฝั่งหมวดจรูนที่ขอให้ศาลจำหน่ายคดีแพ่งออกไปก่อน
เพื่อรอผลการพิจารณาในคดีอาญา
ส่วนที่ทางฝ่ายครูปรีชาไปยื่นเรื่องฟ้องหมวดจรูนกับทนายสิทธานั้นก็เป็นสิทธิ์ที่ครูปรีชาทำได้ไม่ติดใจอะไร
ก็เตือนครูปรีชาไปด้วยค่ะบอกว่าถ้าสู้คดีแล้วแพ้เนี่ยคนที่ฟ้องร้องจะต้องรับผลจากการยื่นฟ้องนะ
ถ้าครูปรีชาและทนายความอยากฟ้องอะไรอีกก็ฟ้องไปเลย
ทนายตั้มบอกว่าพร้อมสู้คดีพร้อมพิสูจน์ความบริสุทธิ์ในศาลขอให้ทางครูปรีชาสู้คดีชนะให้ได้สักคดีก็แล้วกัน
วันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็รายงานว่า ทางครูปรีชาเนี่ยเหมือนเป็นเซเลปศิลปินเลยนะ
คนขอถ่ายรูปเพียบเลยใช่คนไปขอเซลฟี่ขอถ่ายรูปเต็มไปหมดเลยค่ะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สองที่ครูปรีชาเจอกับหมวดจรูน ครูปรีชาก็บอกว่าไม่ได้อะไรก็ยกมือไหว้พี่เขาเพราะพี่เขาแก่กว่า
บอกอย่างนี้นะคะก็อาจจะปิดเทอมอยู่ไงนี่ไงคนไปขอถ่ายรูปเต็ม